ส่วนกรณีที่มีชาวบ้านจะไปหาเครื่องสูบน้ำ
แต่กลับไปพบเป็นห่อผ้านวมคุณผู้ชม
ห่อศพศพคนหนึ่งอยู่
แล้วสืบไปสืบมาปรากฏเป็นศพผู้หญิงนะชื่อ นางสาวเป๊กครับ ค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัว
คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาได้ชื่อว่านายเป๊ก

ในเอ็กซ์เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิตด้วยนะ

ตอนที่ไปเจอศพคือเจอในสระน้ำพื้นที่อำเภอทัพสแก่

นางสาวเป๊กเนี่ยหายตัวจากบ้านไปกับนายเอ็กซ์
ลูกพี่ลูกน้องตั้งแต่สิบเก้าพฤศจิกายน

ตำรวจไปนำตัวในเอ็กซ์หรือว่าชื่อจริงคือปิยพงศ์
จากบ้านพักที่ใกล้กับจุดพบศพ
นางสาวเป๊กเนี่ยมาสอบปากคำครับเอาเอ็กซ์มาสอบปากคำหน่อย
แล้วคุณแม่วิไลซึ่งเป็นแม่ของผู้ตาย

สุดท้ายเอ็กซ์สารภาพว่าเขาเป็นคนห่อศพผู้ตาย
แต่เขาไม่ได้ลงมือฆ่าผู้ตายครับ

สิ่งที่ X บอกเนี่ยบอกว่านางสาวเป๊ก

จนช็อกจนน็อกไปเลยแล้วก็หมดสติเสียชีวิตไปเลยครับ
แล้วเอ็กซ์ยังบอกอีกว่าเอ็กซ์เนี่ยกลัวความผิด
ก็เลยไปร่วมมือกับอาร์ม

มาจับนางสาวเป๊กเนี่ยนะ ห่อด้วยผ้าม่าน
ช่วยกันขนขึ้นกระบะตู้ทึบขับไปไปทิ้งที่สระน้ำ
แล้วทั้งสามคนทั้ง เอ็กซ์ ทั้งอาร์มและเปิ้ล

พอเขาตายเองจากการเสพยาเกินขนาดสามคนนี้กลัว

ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่เขาบอกนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปแม่ของนางสาวเป๊กผู้ตายเนี่ย
ที่มาฟังการสอบสวนเขาสงสัยไง
แม่สงสัยว่าอ้าว ถ้าลูกสาวฉันเนี่ย นางสาว เป๊กเนี่ย เขาไม่ได้บอกแล้ว แล้วก็ไอ้ ไอ้คือ ลูกพี่น้อง
ช็อกขึ้นมาจากการเสพยาทำไมล่ะ
ก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอทำไมเอ็กไม่พาไปส่งโรงพยาบาล

เรื่องนี้ซึ่งตำรวจเนี่ยพอฟังสิ่งที่เอ็กซ์พูด

เมื่อวานนี้ตำรวจเรียกในอาร์มและในเปิ้ลที่เอ็กซัดทอดเนี่ย

พอสอบประคำทั้งอาร์มทั้งเปิ้ลเสร็จก็ปล่อยตัวไป
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาแต่อย่างใดครับ ส่วนรายละเอียด ค่ะ
การสอบสวนไม่สามารถจะเปิดเผยได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลต่อรูปคดี
แล้วก็ตอนนี้รอผลการผ่าพิสูจน์ศพก่อนแจ้งข้อหาผู้เกี่ยวข้อง
ระหว่างนี้ตำรวจจะเร่งรวบรวมพยาหลักฐานครับและเดี๋ยวต้อง
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราได้คลิปตอนที่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปดูที่สระน้ำจุดเกิดเหตุนะ
หลังจากชาวบ้านมาแจ้งว่าเจอผ้าห่อลักษณะคล้ายกับคนลอยอยู่
นี่ฮะ นี่แหละ

ใช่ฮะเขาเอาไม้เนี่ยเขี่ยเขี่ยห่อผ้าเขี่ยเข้ามาเข้าฝั่งดู ค่ะ
ปรากฏว่าที่ศีรษะเนี่ยไม่มีเส้นผมแล้วครับ

ตอนนั่นแหละก็เลยมีการโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือนายสายัน
บอกว่าในเอ็กซ์เนี่ยนะไม่ใช่คนพื้นที่นะ
ปกติจะมาบ้านที่อยู่ใกล้สระเป็นครั้งเป็นคราวก็เท่านั้นเอง
เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของนายเอ็กซ์

ซึ่งตนเองและชาวบ้านก็ไม่ได้รู้จักเอ็กซ์เท่าไหร่หรอก
ไม่รู้จักเหมือนกันว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ไปฟังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสายันหน่อยครับ
อยากจะมาเที่ยวญาติมาหาญาติพี่น้องก็มา เพราะฉะนั้นเรื่อง ในเรื่องของอุปนิสัยใจคอเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะเพราะว่า เขาไม่ได้คุกคีชุมชนไม่
เป็นครั้งมาเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็เขาไม่ได้คุกคีกับชุมชน เพราะฉะนั้นเราก็ เลยรอผู้ใหญ่อืมเนี่ยคุณผู้ชม
คือเอาจริงนะบ้านหลังใกล้สระเนี่ยมันอยู่ห่างแบบไม่กี่เมตรหรอก
แต่ว่าจริงแล้วคือบ้านของตัวผู้ก่อเหตุอยู่ไกลนะ
เพราะว่าแบบข้ามใช่ค่ะข้ามอำเภอมาเลยอะจากบางสะพานมาตรงทับสแก
กิโลเมตรอะ ใช่ค่ะเพื่อเอาศพมาอำพรางมาทิ้งแบบนี้

เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อหรอกว่าเสพยาเกินขนาดเหรอ
เอาศพไปพิสูจน์ได้ว่าในร่างกายมันมียาเสพติดจริงไหม
และเสียชีวิตจากการช็อกจากการเสพยาเกินขนาดจริงหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวต้องดูว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอะไรหรือไม่นะครับ
แล้วก็ยึดกระบะตู้ทึบนิสันสีบรอนเทา
ส่วนข้อหาอื่นต้องรอผลชนสูตรผู้เสียชีวิตต่อไปนะครับ